เมื่อกี้นี้เรากำลังพูดถึงน้องลำไยหายทองคำ
นักร้องสาวหมอลำซิ่งสุดเซ็กซี่นะคะที่ตอนนี้เนี่ยยอดวิวของเธอ
เพลงผู้สาวขาเลาะทะลุร้อยหกสิบล้านวิวแล้วนะคะแล้วต้องบอกเลยว่า
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้น เจ้าของเพลงผู้สาวขาเลาะ
คนนี้นะคะมีชื่อจริงว่าอ้ายสุพรรษาเวทกามานั่นเองหรือว่า
ลำไยหายทองคำนะคะซึ่งเธอบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหผ่านคำคอรหานินทาจากบุคคลรอบตัวเยอะเลย
และคำที่เธอจำไม่มีวันลืมก็คือขายเสียงหรือว่าขายตัว
แรงนะคำนี้คุณสำหรับผู้หญิง แต่เข้าวงการเลยอายุก็น้อยนะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ท้อนะตั้งใจเดินหน้าทำงานเพราะมีความตั้งใจที่จะหารายได้
หาเลี้ยงครอบครัวโดยเฉพาะมีความไฝฝันที่อยากจะซื้อบ้านให้กับครอบครัวอยู่ค่ะ
สายตาคนมันมองไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างแต่ว่าก็ส่วนตัวเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นงานมากกว่า
ช่วงที่โดนกระแสต่อต้านเยอะๆก็มีคำแรงๆเยอะมากเลย หลายคำเช่นแบบว่าร้องเพลงหรือขายอะไร
รู้สึกจุกอยู่เหมือนกันแต่ก็คิดว่าไม่ไม่ไม่ไม่ใส่ใจดีกว่าอยากจะซื้อบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ตอนนี้เก็บอยู่ นะคะซึ่งความโด่งดังก็มักจะมาพร้อมกับประเด็นดราม่านั่นแหละ
โดยเฉพาะกระแสข่าวเมาส์ว่าเธอตั้งใจเรียนแบบและเดินรอยตามนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยาม
จนได้ชื่อว่าเป็นจ๊ะสองซึ่งเธอก็ยอมรับนะว่ามีลูกทุ่งสาวเป็นต้นแบบจริงแหละ

ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มมีกระแสมาจากทางแบบว่าเราโดนวิพากษ์วิจารณ์กระแสโซเชียลอะไรอย่างนี้เหมือนกับพี่จ๊ะมากกว่าก็เลย
มองว่าเราเรียนแบบไม่ได้เรียนแบบพี่จ๊ะแต่ว่าก็ชื่นชอบพี่จ๊ะ
ค่ายใหญ่ก็เป็นความฝันของหลายๆคนอยู่แล้วนะคะ
ส่วนหนูก็เป็นความฝันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราก็โอเคกับจุดที่เราอยู่อยู่แล้ว
อยู่กันแบบครอบครัวก็มีความสุขแฮปปี้ดี
ก็ฝากนะคะติดตามนะคะผลงานน้องลำไยนะครับ
ผลงานใหม่ล่าสุดค่ะผู้สาวขาเลาะนะคะสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ฟังนะคะ
อย่าลืมกดเข้าไปฟังใน YouTube นะคะ หรือว่าติดตามทาง Facebook ลำไยไหทองคำ
ค่ะ เฮ้เฮ้ โย มา มาเฮ้เฮ้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาที่เขียนยังได้ยืมหมู่
การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สับสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด
เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจ
น้องนี้ก็มีแหง
ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่ง
แต่ว่าน้องขอ standby

เธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเขาเสี
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อ

ใช่พี่ติ๊กเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเรา
แล้วก็น้องกิ๊กนี่เองก็โยกกันไปตามสไตล์
ต้องบอกว่าเห็นคุณเรือนขวัญไหมด้านหลังแอบโยกอยู่เบา
จริงชีวิตกว่าจะมีวันนี้ของน้องลำไยเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ
เมื่อก่อนตอนเข้ามาจากร้อยเอ็ดเนี่ย
ขายผลไม้ขายอะไรหลายอย่างตามร้านอาหารนะคะ
แล้วก็หาเงินได้ตั้งแต่ตอนปสี่ไม่ธรรมดาเนาะ แล้วนะคะ
เชื่อว่าความฝันที่อยากจะซื้อบ้านให้กับครอบครัวของ

เป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ